กรณีที่คนร้ายยิงถล่มฐานชรบลำพญาที่จังหวัดยะลา
เพราะว่าเรื่องของการรับศพออกจากโรงพยาบาล
วันนี้ทางครอบครัวของผู้เสียชีวิตต่างก็เศร้าสลด
ในการไปรับศพญาติพี่น้อง
ขณะที่จำนวนของผู้เสียชีวิตตอนนี้ยังอยู่ที่ สิบห้า คน

ยังไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตเพิ่มเติม
ติดตามการรายงานจากคุณวิมลวันธรรมพักดีนะครับ

ปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้มาเข้าเยี่ยมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ยิงถล่มชุดชรบลำพญาที่โรงพยาบาลยะลานะคะ
ซึ่งก็ได้มีการเปิดเผยว่าตัวเลขของผู้ที่เสียชีวิตยังอยู่ที่ สิบห้า ราย
ขณะที่หนึ่งในผู้รอดชีวิตได้มีการเปิดเผยเหตุการณ์ประทะกัน
กระสุนนั้นมาจากรอบทิศทางมีการยิงระเบิดเข้ามาสามลูกเขาต้องใช้วิธีในการแกล้งตายนะคะ
เพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นรอดชีวิตค่ะ
เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะทางด้านของนายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ได้เข้าเยี่ยมผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ยิงถล่มป้อมชลบลำพญาจังหวัดยะลา
ซึ่งก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตนะคะ
พร้อมกับมีการยืนยันตัวเลขของผู้เสียชีวิตยังอยู่ที่สิบห้ารายส่วน
รับบาดเจ็บนั้นห้ารายห้าคนนั้นอาการปลอดภัยทั้งหมดแล้วนะคะ
ขณะที่นายนวรัตน์รัตนเสถียรสมาชิกอบตและชุดชรบลำพญา
ซึ่งบาดเจ็บสาหัสจากการถูกยิงที่บริเวณหลังและขาด้านซ้าย
เปิดเผยถึงวินาทีประทะกับกลุ่มคนร้ายนะคะว่า
ขณะเกิดเหตุนั้นได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นสามครั้ง
มีการยิงปืนมาจากทุกทิศทางชุดชรบได้พยายามยิงเพื่อป้องกันพื้นที่อย่างถึงที่สุด
แต่เมื่อต้านไม่ไหวและคนร้ายบุกเข้ามาอย่างป้อมชรบก็ต้องทำเป็นแกล้งตายค่ะ
เพื่อให้ตัวเองนั้นรอดชีวิตเขาได้ยินเสียงคนร้ายพูดเป็นภาษามาลายูด้วยนะคะว่า
ตายทั้งหมดแล้ว และนายนวรัตน์ยังยอมรับด้วยนะคะว่าเสียใจที่เห็นเพื่อนชรบเสียชีวิตจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ไปฟังเสียงของนายนวรัฐช่วงหนึ่งค่ะ

เพื่อที่จะขอรับศพที่โรงพยาบาลยะลา
เพื่อนำศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดใกล้บ้าน
ท่ามกลางบรรยากาศอันเศร้าสลดนะคะ
ซึ่งนายศิรพบจันวิมารพร้อมด้วยครอบครัว
เข้ามาติดต่อขอรับศพนายสุพศจันวิมานผู้เป็นพ่อ
เพื่อไปทำพิธีทางศาสนาที่วัดบ้านไร่จังหวัดปัตตานี
พร้อมกับเล่าทั้งน้ำตาค่ะว่า
พ่อนั้นเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ
หมู่ที่สี่ตำบลปากล่ออำเภอโคกโพจังหวัดปัตตานี
ในวันเกิดเหตุนั้นไปเยี่ยมเพื่อนที่เป็นชุดชรบ
จากนั้นก็ไม่ได้ติดต่อกันอีกเลยค่ะ
มาทราบข่าวอีกครั้งในช่วงเช้า
ภาวนาว่าต้องไม่ใช่พ่อของตัวเอง
ที่ผ่านมาก็ตั้งใจที่จะดูแลครอบครัวให้สบายขึ้น
เพื่อให้พ่อหมดภาระแต่พ่อก็มาเสียไปซะก่อนค่ะ
ไปฟังเสียงของนายสิริภพที่กล่าวถึงเรื่องนี้ค่ะ
พ่อก็เป็นหัวหน้าหลัก ของครอบครัว ก็ เจ็บ พูดไม่ออก
คืนนั้นไม่มีใครบอก มารู้ตอนเช้า
เพื่อนแกอยู่ที่นั่นก็มีไปนานครั้ง
เพราะว่าพ่อเพิ่งกลับจากงานแต่งที่จังหวัดที่อำเภอยะริงด้วย

น่าจะพ่อน่าจะเข้าไปไม่นาน
สำหรับการเคลื่อนศพในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ
ทางกรมทหารพานที่สี่สิบ
ได้จัดเตรียมรถบรรทุกหกล้อเล็ก

เพื่ออำนวยความสะดวกในการเคลื่อนศพจำนวนเก้าศพ
จากสิบสามศพไปที่วัดสิริปุณาราม

เพื่อที่จะประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ

ในช่วงบ่ายในวันนี้ประกอบไปด้วยที่
วัดลำพญาที่บอกไปเมื่อสักครู่ก็คือ
อยู่ที่วัดบ้านไล่วัดลำใหม่นะคะ

เพื่อจะคลี่คลายแล้วก็ติดตามคนร้ายเพื่อมาดำเนินคดีให้ได้ค่ะ
วิมลวันธรรมพักดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานค่ะ
ขอบคุณนะครับแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วย
ซึ่งผู้เสียชีวิตมีทั้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านอดีตกำนัน
มีทั้งชรบคือชุดรักษาความปลอดภัย
แล้วก็มีอรบด้วยนั่นก็คืออาสาสมัครรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
ซึ่งเป็นผู้หญิงด้วยนะครับ